คุณผู้ชมผมพาไปที่ร้านขายของร้านหนึ่งเขาขายวัสดุข้าวของเครื่องใช้ต่างมากมาย
แต่ว่าขายธรรมดาโลกไม่จำลูกค้าไม่ติดใจ
เครื่องสีข้าวเครื่องเป่าลมรองเท้าบูธมันก็ต้องขายแบบมีเทคนิคแบบนี้
เขาเรียกว่าลูกน้องนะพนักงานในร้าน สามสี่ คนผู้ชายทั้งนั้นเขาทำคอนเทนต์แบบนี้เอาไปดูฮะ

อะไรไม่ได้เลยพี่ขายแล้วบ้างเนี่ย ขายอะไรแล้วคนจะซื้อไหมเนี่ย งงไป

กล้องเออยังไงคอนเทนต์ก็แหละเออเออเอาทำ

น่าสนใจดึงดูดคนให้

Acting over มาก สามร้อยกว่าเท่าค่ะ

ชอบอะชอบคนเนี่ย

นิ่งนะ หน้าเดียวเออหน้าเดียวหน้าเดียว